เรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท

เพราะว่าตอนนี้ครูปรีชากับเจ๊บ้าบินก็เป็นผู้ต้องหา
ในส่วนของคดีอาญาก็มีสี่ข้อหาด้วยกัน
เมื่อวานนี้ได้รับการประกันตัวออกไป

ก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรในการประกันตัว

ความรู้สึก ท่าทีอย่างไร
ครูปรีชายังไม่ได้กลับกาญจนบุรีนะคะ

แต่ว่าเจ๊บ้าบินกลับบ้านที่กาญจนบุรีตั้งแต่เมื่อวาน
ลูกชายบอกว่ากลับไปถึงตั้งแต่สามทุ่ม
กลับไปก็กินข้าวกินปลาพักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปถึงบ้านเลยนะคะ
บ้านอยู่ในชุมชนเตาปูนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ไปเจอกับลูกชายของเจ๊บ้าบิน
ลูกชายก็บอกว่าแม่กลับมาถึงตั้งแต่สามทุ่ม

หลังจากสารท่านให้ประกันตัวไปวงเงินหนึ่งแสนบาท
ลูกชายบอกว่าเนี่ยเจ๊บ้าบินก็ไม่ได้มีตังค์

ใช่ไปยืมเงินญาติเพื่อใช้ประกันตัว
พอกลับมาถึงบ้านก็หาอะไรกินกันก่อนเลยนะคะ
ก็มีญาติมารับไปนอนค้าง
หลังจากนี้ไปอยากจะพักผ่อน
คนก็เลยถามไปอีกว่าแล้วเจ๊จะกลับมาขายลอตเตอรี่เหมือนเดิมไหม อื
เดี๋ยวจะกลับมานะคะเจ๊บ้าบินบอกว่าเดี๋ยวกลับมาขายลอตเตอรี่
กลับมาขายขนมบ้าบินเหมือนเดิมอีกสักสองวัน

ไม่ได้มีสตังค์อะไรมากมายก็ต้องกลับมาทำมาหากินค่ะ

มันไม่มีตังค์อะ เราก็ต้องขายหวย เราต้องไปรับ
ขายขนมก็ต้องขายไม่ไม่ได้ขายยังไม่รู้อะไรกิน เราไม่ได้มีตังค์ แล้วแล้วเงินแล้วเงินประกันแสนหนึ่งนี่คือเราเอามาจากไหนกันอะ ต้องยืมแบบอันนี้เลยจะยืมญาติหรือว่า ก็คือยืมเข้ามา เวลาสื่อมาผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้พี่ฟัง ผมกลายเป็นจำเลยไปแล้ว จะทำคงทำกินยังไม่รู้ว่าจะทำได้หรือ เปล่ายัง ไม่รู้เลยเนี่ย เพราะว่าทั้งฝ่ายอืมจะทำได้หรือเปล่าใช่ไหมบอกอะไรกับแม่บ้างอะ ใช่ ผมมาหรอ เขาบอกว่าผมก็บอกอะไรได้ ผมก็บอกแม่เป็นไงมั่ง
ก็ดีครับมันไม่ดีก็ต้องดีมันมีกันอยู่แค่นี้มันต้องดูแลกันนะ

คุยกันแบบ ผู้สื่อข่าวแง้มมาเบา

ขอบคุณนะขอบคุณลูกชายเจ๊บ้าบินนะที่ยัง ให้ข้อมูลกับเรานะคะ ใช่ค่ะ
ส่วนครูปรีชาไคร่ครวนก็คุยโทรศัพท์กับทีมข่าวของเราค่ะ

ขอพักอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่งก่อน
เดี๋ยวจะกลับกาญจนบุรีวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ความเคลื่อนไหวของหมวดจรูน
ตำรวจโทจรูลวิมูลพร้อมภรรยาก็เปิดบ้าน
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
ยืนยันว่าแม้ว่าทางตำรวจจะไม่ได้แถลงแบบชัดเจน

แต่ก็ตอนนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ในการสอบสวนครั้งนี้มีความมั่นใจในการต่อสู้คดี
หมวดจรูนพูดถึงการซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดคำถามว่าทำไมหมวดจำไม่ได้เลยเหรอ
ว่าซื้อตรงไหนกับใครจำคนไม่ได้ไม่เป็นไรจำจุดได้ไหม
หมวดก็ไม่ค่อยได้ซื้อลอตเตอรี่บ่อยก็น่าจะจำได้นะ
จรูนก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาซื้อทุกเดือนแต่ไม่มีร้านประจำ
เจอเลขถูกใจเมื่อไหร่ถึงจะซื้อเมื่อนั้น
ย้ำว่าไม่ใช่ว่าจำอะไรไม่ได้เลย
จริงแล้วจำสถานที่ซื้อได้แต่จำหน้าแม่ค้าไม่ได้เท่านั้นเองค่ะ
คำว่าจำไม่ได้มันมีจำไม่ได้แม่ค้าคนเดียวอย่างเดียว

ไม่เอา ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย
ไม่จำเป็นต้องจำหน้าแม่ค้าเพราะผมไม่มีแม่ค้า ประจำ
จุดติดเชื้อแน่นอนนะครับผมบอกไปแล้วตั้งแต่แรก

โดยเฉลี่ยเราซื้อลอตเตอรี่ประมาณแบบกี่เดือนครั้งหรืองวดยังไงบ้างคะ

ก็คงมอบหมายให้ทนายเป็นคนดำเนินการนะนะ

ผมเข้าใจท่านว่าท่านที่ที่ท่านแถลงลักษณะนั้น
การกระทำของท่านมันก็ชี้ชัดไปได้แล้ว
ไม่จำเป็นต้อง อธิบายก็ได้
คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นคลิปเสียงล่าสุดที่เป็นคลิปเสียงของครูปรีชาคลิปนี้ค่ะ
แล้วก็พูดคุยเจ๊เสียมแล้วก็มีการพาดพิงถึงคนที่ชื่อปุ๋ม
ชื่อรัฐเนี่ยที่อ้างว่า
ภรรยาของหมวดจรูนไปบอกเพื่อนว่าเก็บลอตเตอรี่ได้
ภรรยาของหมวดจรูนก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าจริงแล้วเนี่ยสนิทกับเจ๊เซียมนะ
สนิทมากที่สุดเลยในสามคนนี้เจ๊เสียมปุ่มรัฐเนี่ยสนิทกับเจ๊เสียมที่สุด
เคยบอกเจ๊เสียมคนเดียวว่าตัวสามีของเธอเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ส่วนคนอื่นเธอไม่ได้บอกไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลย
เพราะคิดว่าถ้าบอกเจ๊เสียมแล้วเนี่ยเจ๊เสียมรู้โลกรู้
คือเจ๊เสียมบอกให้ เจ๊เสียมรู้ว่ามันจะกระจายไปเอง
ไม่คิดว่าเจ๊เสียมจะมาพูดบิดเบือนแบบนี้เพราะสนิทกันมาก

กับชื่อรัฐเนี่ยเมื่อวานก็คุยกันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ทั้งสองคนก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่า
ไม่เคยพูดว่าหมวดจรูนหรือตัวภรรยาของหมวดจรูนไปเก็บลอตเตอรี่ได้
นิทกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ปหนึ่งอะค่ะ

ตอนแรกก็โกรธแต่ว่าตอนนี้ก็สงสารมากกว่า
ก็ไม่รู้ว่าเอาตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทำไม
เสียมเนี่ยเสียมคือคนที่สนิทที่สุด

เราโทรไปเราโทรไปบอกว่า
วันที่หนึ่งสามสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเราคิดว่า
เรารู้นิสัยเขาว่าถ้าสมมุติเขารู้คนเดียวเนี่ย
จะรู้ทั้งหมดเออเราก็เลยว่าเออบอกเขาคนเดียว
ที่เราจะไปไล่บอกทุกคนทุกคนล่ะเออมันก็ไม่ไหว
บอกคนนี้คนเดียวพอแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง
เสียงของเสียมไปคุยกับครูปีชาได้ ก็นั่นน่ะสิ ก็นั่นน่ะสิเนี่ย
อยากรู้เนี่ยตอนนี้ตัวเองเนี่ยก็อยากรู้ เขาบล็อกหมดเลย
บล็อกไลน์บล็อกเฟสบล็อกหมด ถ้าพูดบอกบอกว่าโกรธก็โกรธ โกรธ
แต่ก็สงสารนะ แต่ก็ใจหนึ่งก็สงสาร ในใจลึกๆนะมันมันอยู่กันมานาน
อืมสงสารเขา แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้